เมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของครูปรีชา
ที่ไปสร้างความฮือฮาในสื่อรณรงค์การเลือกตั้ง
ของจังหวัดกาญจนบุรีเขา นะครับแต่ว่าปรากฏว่าเนี่ยใช่ค่ะ
สิ่งที่มันถูกโพสต์ออกไปในโลกโซเชียลว่าครูปีชา
โอ้โหเป็นพระเอกสื่อรณรงค์ถูกลบคลิปไปแล้วนะคุณนะ

คุณสืบสกุลว่ามันเหมาะหรือเปล่า
คือครูปีชาเนี่ยยังมีเรื่องของหวยสามสิบเอ่อเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านอยู่
แล้วให้มาเป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
กรกตจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ถอดคลิปนี้ออกแล้วนะ
แล้วทางกรกตจังหวัดเขาบอกจริงแล้วคลิปมันยังอยู่ในช่วงของ
การดำเนินการอยู่เลยก็ไม่รู้ว่าหลุดไปได้ไง
พอหลุดไปแบบนี้เขาก็เลยต้องถอดออกก่อนนะครับ
คลิปตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นจริงความยาวประมาณสักสองนาที
แล้วก็ทีมข่าวของเรานะได้พูดคุยกับทางผู้มนวยการสำนักงานกรกต.
ประจำจังหวัดกาญจนบุรีพอขวัญเพชรถนอมนาม
พอก็เปิดเผยออกมาคือจริงสื่อรณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
ก็มีจุดประสงค์ที่ดีนะครับในการให้คนออกไปร่วมกัน

แต่ทีนี้ก็มาคิดธีมจะใช้ธีมอะไรดี
ก็ต้องเป็นทีมที่เข้าถึงประชาชนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
ก็เลยเลือกคนที่จะพูดสามภาษาถิ่น

ทีนี้ก็ต้องคัดคนและคัดได้

ครูปีชายังไงดีถ้าผมจะเทียบ
เชิญมาได้ไหม ครูก็บอกได้ผมไม่ขัดอะไรแล้วก็อีกอย่างผมก็ไม่ฝักใฝ่การเมืองผมเป็นกลางผมอะไรอย่างเงี้ย ใช่นี่ครูปรีชาบอกด้วยบอกว่าไม่เอาค่าตัวเลยนะ
ตั้งใจมาเล่นให้แบบฟรีเลยอะ ยินดีร่วม
แต่ทีนี้พอมันหลุดออกไปแล้วนะฮะ
เราก็ไปถามท่านผอกรกตจังหวัดกาญจนบุรีผอเนี่ย
เผยแพร่แล้วเหรอพอบอกว่าจริงอยู่ระหว่างการเสนอ

ว่าจะพิจารณาให้ดำเนินการอย่างไรต่อไป

ช่วงนี้ครูปีชาก็เนื้อหอมด้วยนะอ่า

นอกจากที่ได้แสดงในสื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งของจังหวัดกาญจนบุรี
ครูปีชายังแต่งตัวรออาจจะได้เป็นพระเอกเอ็มวีให้ลุงพลด้วยนะ

เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ
ครูปีชาบอกว่าก็รับปากไปกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็มีการมาถ่ายทำเมื่อตอนปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่บ้านหนองขาว
ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านแบบลูกทุ่งแหละพูดเสียงเหน่อ
แบบคนท้องถิ่นกาญจนบุรีนะครับ
โดยคลิปไม่ได้หลุด แต่เป็นการทดลองนำลงไปแชร์
แล้วก็ได้รับเสียงฮือฮาตอบรับมามาก
แต่ใครทดลองนำไปแชร์ก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่าจริงครูปีชาบอกว่า
จุดประสงค์เขาในคลิปนี้ที่จะนำเสนอเป็นพรีเซนเตอร์
คือจะบอกว่าการเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค
คนดีก็คือคนดีความจริงก็คือความจริง
อันนี้เป็นประโยคเด็ดของครูปีชาที่ต้องพูดทุกครั้งเลย

แต่ว่าหลายคนก็บอกเรื่องนี้มันยังเป็นคดีความอยู่
บางคนก็ยังอยู่ฝั่งของหมวดจรูนอยู่เลย
ก็เลยบอกว่าครูปีชาเหมาะสมหรือเปล่า
ฟังเสียงครูปีชาเขาอธิบายหน่อยดีไหม

คลิปก็ต้องกรกตท่านก็ต้องดำเนินการ
แต่ว่าตอนนี้เห็นว่าคลิป ถูกลบไป
อันนี้ไม่ทราบแต่เมื่อเช้าได้ดูมาแล้ว

ก็เป็นเนื้อหาที่ดีในความยาวสองนาที
ก็ขอบคุณทุกกระแสทั้งบวกและลบ
เพราะถึงจะเป็นกระแสบวกและลบ
ทุกคนก็เข้ามามาดูครูปรีชาถูกไม่ต้องไหมครับ
แล้วก็ความจริงก็คือความจริงนะครับ
ทุกอย่างความจริงจะปรากฏ
ความจริงต้องมาที่หลังความเชื่อเสมอครับ
โอ้โหยังเป็นประโยคเด็ดติดปากครูปีชาอยู่นะฮะ
ครูปีชายังเปิดเผยถึงชีวิตปัจจุบัน

เพลงของลุงพลลุงพลเนี่ยเขามีชื่อเพลงว่า
ความจริงก็คือความจริงคุณผู้ชมอย่าสับสนกันนะ
แล้วเนื้อหาเนี่ยมันก็เกี่ยวกับความจริงก็คือความจริงนี่แหละ

นี่เราก็สังเกตนะเสื้อครูปีชาลายสก๊อตสีน้ำเงิน
แม่มันเหมือนเสื้อของลุงพลตอนไปขึ้นคอนเสิร์ตเลย

กลายเป็นเรื่องสองที่สองจังหวัดมาเชื่อมต่อกัน

กับคดีครูปีชาลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ความจริงก็คือความจริงเพลงของลุงพลนะฮะ ถูกต้องค่ะ
ยังมีค่ายเพลงติดต่อครูปีชาให้ไปร้องเพลงด้วย
แล้วก็เลยถามไงครูปีชา
คนที่แต่งเพลงให้ครูปีชาร้องเนี่ยใครเหรอคะ
เขาบอกกับคนเดียวกับคนที่แต่งเพลงให้ลุงพลนี่แหละ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเรียบเรียงดนตรี
แล้วเดี๋ยวเตรียมแล้วจะให้ครูปีชาไปทดลองไปซ้อมร้อง
โอ้โหนี่กลายเป็นคนดังอีกแล้วนะฮะ

เราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ค่ะ